ดูคลิปนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นชายเร่ร่อนที่เขาทำร้ายคนแก่
ชกคนแก่คนก็วิพากษ์วิจารณ์คือสงสารคนแก่ทำร้ายคนไม่มีทางสู้

ใช่ผู้ชายคนนี้ ที่เขาไม่ได้ใส่เสื้อ
อายุประมาณนักสามสิบถึงสี่สิบปีกำลังชกผู้ชายสูงอายุแบบรัวหมัดใส่เลย
แล้วสิ่งที่คุณลุงทำได้คือยกมือเหมือนกับป้องกันแต่ก็ยังโดนนะคะ
คลิปนี้ความยาวมันแค่ห้าวิเท่านั้นเองคุณผู้ชม
สาขาหน้าสถานีรถไฟตรงข้ามตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
เขตเทศบาลนครปฐมเพราะว่ามันก็เป็นเขตชุมชนด้วยนะคะ
แล้วเห็นว่าชายเร่ร่อนทำร้ายร่างกายคนแก่ไม่มีทางสู้
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ชายคนที่ไม่ได้สวมเสื้อเนี่ยได้แล้วนะ
ตอนจับได้เขากำลังเดินขอเงินชาวบ้าน

แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนเร่ร่อนก็พูดจาไม่รู้เรื่อง

สิ่งที่เขาบอกกับตำรวจคือมาช่วยดูแลรถให้เจ้าชายที่ประเทศอังกฤษครับ
นี่แหละค่ะแต่ว่าพอสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ก็รู้ชื่อค่ะชื่อว่านายสุรศักดิ์อายุสามสิบแปดปี
เขาป่วยแหละต้องทำหนังสือส่งตัวไปรักษาตัวที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์
ส่วนชายสูงอายุที่โดนต่อยเนี่ยนะคะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยแกก็เข้าไปแจ้งความ
แต่ปรากฏว่ามีชายเร่ร่อนเดินมาขอบุหรี่ขอตังค์ยี่สิบบาท
แล้วก็ตรงเข้ามาชกต่อยเลย
ชาวบ้านบอกว่าเอาจริงนะชายเร่ร่อนนี้เขาเหมือนคนเมายา
ขอเงินชาวบ้านไปทั่วถ้าเกิดว่าไปขอแล้วใครไม่สนใจเนี่ยนะ
เดินหนีก็จะมีทำร้ายร่างกายด้วย
ทีนี้ในคอมเมนต์ดิฉันเข้าไปอ่านดู
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์เยอะค่ะ
บอกว่าเจอผู้ชายเร่ร่อนคนนี้ประจำเลย
โบกรถบ้างยืนขอตังค์บ้าง
แล้วก็มีไปทำร้ายคนอื่นจริงสร้างความเดือดร้อน
เดี๋ยวก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลแล้วก็ส่งรักษาด้วยนะคะ